คุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์ที่มีพ่อค้าขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาถูกคนร้ายปล้นแล้วก็ชิงเงินกว่า สองหมื่น บาทไปได้หรือเปล่าคะ
เรานำเสนอข่าวนี้ไปวันหวยออกพอดี สิบหก กันยายน ล่าสุดตำรวจอยุธยาจับกุมนายเตี้ย ค่ะ
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุเป็นมือยิงคนนี้ได้แล้วนะคะอ้างบอกว่าไม่มีเงินใช้จ่ายแถมยังติดการพนันด้วย
ไม่ได้ตั้งใจจะยิงเลยแต่เป็นเพราะว่าเหยื่อขัดขืนนะคะก็เลยต้องยิงนี่แหละค่ะ
นี่เป็นภาพวันที่เกิดเหตุ ซึ่งล่าสุดเนี่ยตำรวจคุมตัวนายประยงภาคีสุขหรือเตี้ยอายุ หกสิบสาม ปี
ผู้ต้องหาที่ใช้อาวุธปืนยิงนายสุนทรพรมคีรีอายุ ห้าสิบหก ปี พ่อค้าขายลอตเตอรี่
ชาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเนี่ยอันนี้เป็นภาพเหตุการณ์ตอนพามาทำแผนแล้วนะคะ
จับกลุ่มได้พ่อค้าเนี่ยถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกชิงทรัพย์ไปด้วย
ราวสองหมื่นบาท ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะที่พามาทำแผนก็คือถนนเลียบคลองชลประทาน
ก่อนถึงปากทางเข้าสถานีตำรวจภูธรนครหลวง โดยสามารถไปจับกุมผู้ต้องหารายนี้ได้ที่บ้านพักที่อำเภอภาชี
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ของกลางที่ไปเจอมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำ
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ต่อเต่าแปดเก้าเก้าสาม พระนครศรีอยุธยา
ซึ่งถูกดัดแปลงเปลี่ยนล้อหลัง รวมทั้งยังมีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าที่เขาใช้ในวันก่อเหตุ
เงินสดอีก สองหมื่นสองพันยี่สิบ บาท สลากกินแบ่งรัฐบาล ยี่สิบเก้า ฉบับค่ะ
ส่วนอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุนายประยงเนี่ยอ้างว่า
ขณะที่เขาขี่รถหลบหนีได้โยนใส่ท้ายรถบรรทุกพ่วงที่จอดอยู่ข้างทาง
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเรื่องนี้นะคะ นายประยงเขาให้การว่าวันเกิดเหตุคือ สิบหก กันยายน
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ขี่ตามเหยื่อ
ขณะที่เขาตระเวนขี่รถขณะที่เหยื่อกำลังขี่จักรยานยนต์ขายลอตเตอรี่อยู่
แล้วเขาก็อาศัยจังหวะทำทีเป็นลูกค้าเรียกให้จอดจะขอเลือกซื้อลอตเตอรี่
เหยื่อหลงกลก็เลยชักปืนจี้ชิงกระเป๋าสะพายที่มีเงินกว่าสองหมื่นบาท
ที่เตรียมจะไปจ่ายค่าลอตเตอรี่เนี่ยมาแต่เนื่องจากเหยื่อขัดขืน
ก็เลยยิงใส่สามนัดค่ะ ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพว่าที่ลงมือก่อเหตุเนี่ย
เพราะไม่มีเงินใช้จ่ายแถมยังติดหนี้พนันแต่ไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะคะ
แต่เป็นเพราะว่าเหยื่อขัดขืนก็เลยต้องยิงค่ะฟังเสียงของผู้ต้องหาหน่อยค่ะ